คุณผู้ชมน้องออมสินจำได้ไหมคะ
น้องเนี่ยตาเหมือนตุ๊กตาบรายเลย
ที่น้องมีปัญหาเรื่องของการพูดนะคะ
หลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวน้อง

แล้วก็สามารถพัฒนาเหมือนจะพูดได้แล้วด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
อวยพรไทยรัฐทีวีมาด้วยอวยพรปีใหม่ดูค่ะ
นี่น่ารักคืออยากให้เห็นดวงตาน้อง
อาจารย์ไพรวัลนั่งยิ้มอยู่เห็นไหม อาจารย์ไพรวัลน้องพูดว่าอะไรคะ
อาจารย์จะแปลยังไงล่ะ เราก็ต้องแปลจากอาจารย์อีกที
เอางี้คือน้องออมสินฝากอวยพรแฟนข่าวไทยรัฐทีวีทุกท่าน
เห็นไหมดูแววตาของน้องจำได้ไหมคะ
น้องออมสินเนี่ยตอนนี้เข้าเรียนที่โสดศึกษาแล้วนะคะ
สดใสร่าเริงเข้ากับเพื่อนแล้วก็ครูได้ดีนะคะ
ตอนนี้ครูบอกว่าน้องเข้าสู่กระบวนการจัดการสอนได้แล้ว
แล้วก็ฝึกการใช้ชีวิตประจำวันดูแลตัวเองได้
เรียนภาษามือได้คล่องแคล่วแล้วสามารถพูดเป็นคำพูดได้บ้างแล้วนะ
อ่านเลขอะเลขเก้านั่นก็ เริ่มเริ่มได้แล้วค่ะเริ่มค่อยๆฝึกนะคะ พูดได้แล้ว
ขอบคุณน้องออมสินมากขอให้หนูมีความสุขเหมือนกันนะลูกนะ
ตาสีฟ้าตาสวยมากนะฮะไปดูลีลาของน้องฮันน่า